โดยเฉพาะโจรนี่นะคะบุกไปขโมยของที่ร้านกาแฟ
พ่อแม่พ่อค้าแม่ขายในร้านกาแฟเขาเดือดร้อนกันอย่างมาก
แต่ก็โชคดีค่ะที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
ไปดูภาพวงจรปิดที่ร้านกาแฟบริเวณริมถนนเพชรเกษมหมู่สิบเอ็ด
บันทึกภาพเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ค่ะเดินกางร่มไปที่ร้าน
ลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขาก็สูงโปร่งพอสมควร
ตัดผมรองทรงใส่เสื้อยืดสีเขียวนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเหมือนถืออุปกรณ์อะไรบางอย่าง
เดินเข้าไปในเคาน์เตอร์ภายในร้านใช้เวลาในการค้นหาทรัพย์สินประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้อะไรไปบ้างนี่นะเขาก็ยังไม่ทราบนะ
ก็เดินออกจากร้านไปแบบใจเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แต่พอเกิดเหตุนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบค่ะ
พบว่าสภาพร้านค้าเนี่ยโอ้โหเข้าของกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดเลย
ตัวคล้องกุญแจถูกงัดพังเสียหาย ตัวแม่กุญแจก็ถูกตัดด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านของนายกิตติพงศ์จงไกรจักรอายุสามสิบสองปี
เขาบอกว่าเบื้องต้นนะไม่ได้มีทรัพย์สินถูกขโมยไป
แต่ว่าทางร้านได้รับความเสียหายต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมอยู่พอสมควร
เพราะตู้ขายกาแฟพังเกิดจากการกระทำของคนร้ายนั่นแหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุกับร้านนางสุพิษสมหวังอายุห้าสิบสี่ปีเหมือนกัน
เขาเปิดเป็นร้านขายเครื่องดื่มห่างออกจากร้านกาแฟไปสักห้าสิบเมตรนะคะ
มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุงัดประตูจนพังอะจนต้องนำสายสลิงมาทำเป็นที่คล้องกุญแจเอาไว้
ส่วนสิ่งของที่เตรียมไว้ขายต้องใส่รถเข็นนำกลับบ้านทุกวัน
ซึ่งเขาบอกว่าปีนี้นะโดนงัดร้านมาแล้วสี่ครั้งความเสียหายไม่ต่ำกว่า สองถึงสามหมื่น บาท
และที่สำคัญค่ะคุณตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
ก็เลยวิงวอนนะคะว่าถ้าใครเห็นเบาะแสก็แจ้งตำรวจหน่อย
แล้วก็ขอให้ตำรวจช่วยจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีมาโดยเร็วที่สุดเลยนะ
เพราะว่าไม่แน่ว่าเขาจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกไหมในจังหวัดกระบี

ยังไงใครพบเห็นเบาะแสก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งกันไปได้นะคะ